แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบศพผู้เสียชีวิตบริเวณคูน้ำ
ข้างถนนสายสุวรรณสอนหมู่ที่แปดตำบลโพงามอำเภอประจันตคาม
ตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีตรวจสอบชื่อคือ
นายนิพนธ์ฉิมชนะอายุ สี่สิบแปด ปี
ถูกฟันด้วยอาวุธมีดเข้าที่ใบหน้า แขน ลำตัว คอ และศีรษะหลายแผล
โดยเฉพาะที่บริเวณคอถูกฟันจนถึงกระดูกเป็นแผลเวอะหวะ
และยังทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยการจุดไฟเผากองเลือด
ส่วนมีดที่ใช้ในการก่อเหตุได้โยนทิ้งน้ำแล้วหลบหนีไป
สอบสวนทราบว่านายนิพนธ์ทำธุรกิจน้ำดื่ม
มีพฤติกรรมชอบคบหาเด็กผู้ชายในหมู่บ้าน
ทุกวันนายนิพนธ์มักชอบนัดเด็กผู้ชายไปนั่งดื่มสุรา

สอบสวนพยานทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายนิพนธ์
ได้นัดพบวัยรุ่นผู้ก่อเหตุโดยนั่งดื่มสุราและเบียร์กัน
พอเมาได้ที่นายนิพนธ์พยายามจะกระทำชำเรา

ก่อนโทรศัพท์ตามเพื่อนให้ขี่รถจักรยานยนต์นำอาวุธมีดมาให้
และใช้มีดดับไล่ฟันนายนิพนธ์ตามใบหน้า
ศีรษะและลำตัวแบบไม่ยั้งจนเสียชีวิต
แล้วช่วยกันนำศพไปทิ้งในคูน้ำ
ตำรวจสืบสวนจนทราบตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
เป็นกลุ่มวัยรุ่นจึงเดินทางไปจับกุมตัวได้สองรายคือนายต้อมอายุสิบแปดปีซึ่งรับสารภาพว่าลงมือฟันผู้ตาย
และนายมอสอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนที่นำอาวุธมีดมาให้ พร้อมของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือ ห้า เครื่อง และมีดดาบที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่ม
อดคล้องกับพยานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุยืนยันว่า
พบเห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถนำอาวุธมีดมาให้ผู้ก่อเหตุ
จากนั้นจึงวิ่งไปหยิบมีดเพื่อไปฟันนายนิพนธ์จนเสียชีวิตคาที่
คดีนี้ตำรวจสืบหาเบาะแสหลักฐานจากจุดเกิดเหตุ
และพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์
กระทั่งพบหลักฐานมัดตัวผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจน
ปมก่อเหตุเกิดจากถูกผู้ตายพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศ
จึงโกรธแค้นลงมือฆ่าอย่างโหดเยี่ยม